มาดูเรื่องของทหารอีกนายหนึ่งนะคะ
เมื่อวานนี้ที่เรานำเสนอไปทหารยศสิบเอกที่ไปก่อเหตุพยายามข่มขืนสาวธุรการทหารที่บ้านพักในค่ายทหารกาญจนบุรีค่ะคุณผู้ชม
ปรากฏว่าเมื่อกลางดึกที่ผ่านมากรมพระธรรมนูญได้พานายทหารท่านนี้นะคะ
ไปเข้ารับทราบข้อกล่าวหาค่ะไปกลางดึกเลยนะคะ
นี่เป็นความคืบหน้ากรณีที่นางสาวออยนะคะสาวธุรการทหารที่ถูกทหารยศสิบเอก
ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานบุกเข้าบ้านพักในค่ายทหารที่กาญจนบุรีจะไปปลุกปล้ำข่มขืนเธอ
แล้วเธอก็แจ้งความพร้อมหลักฐานเป็นคลิปวิดีโอรวมถึงภาพถ่ายที่ผู้ก่อเหตุกระทำอนาจารกับเสมียนหญิงรายอื่นในที่ทำงานที่สภ.ลาดย่าลาดย่านะครับ
ไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ เอ่อ ยี่สิบเก้า สิงหาคม
จนตำรวจได้เตรียมแจ้งข้อหากับสิบเอกที่ก่อเหตุนี้นะคะ
และอย่างที่บอกค่ะกลางดึกที่ผ่านมานะคะผู้ก่อเหตุก็ไปเข้าพบตำรวจเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาค่ะ
เรื่องนี้นะคะทางภูมิกับสพลาดย่าค่ะพันตำรวจเอกเตชินบรรจง
บอกว่าเมื่อคืนนี้ประมาณสามทุ่มในทหารพระธรรมนูล
นำตัวสิบตำรวจเอกสิบเอกอ๊อฟผู้ถูกกล่าวหา
พร้อมทนายความพบพนักงานสอบสวนที่สภ.ลาดย่าเพื่อรับทราบ
กระทำอนาจารย์โดยใช้กำลังประทุษร้ายเข้าไปในเคหสถานของผู้อื่น

ผู้ต้องหารับทราบข้อกล่าวหาเรียบร้อย พนักงานสอบสวนก็สอบปากคำนะคะ
ผู้ต้องหาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาพร้อมยื่นพยานหลักฐานเพิ่มเติม
แล้วก็ขอประกันตัวซึ่งก็ได้รับการปล่อยตัวไปตามสิทธิ์นะคะ
เพราะว่าผู้ต้องหามาพบพนักงานสอบสวนเอง
พนักงานสอบสวนได้แจ้งผลการเข้ารับทราบข้อกล่าวหานี้ให้กับผู้เสียหายรับทราบ
แล้วหลังจากนี้ก็จะสอบสวนเพิ่มเติมและรวบรวมพยานหลักฐาน
ยื่นเสนอต่ออัยการศาลทหารเพื่อพิจารณาดำเนินการตามระเบียบกฎหมายต่อไปค่ะ